ที่เหตุการณ์นี้กันหน่อยดีกว่า
เขาบอกว่ารถเขาน้ำมันหมด

พี่พี่พอมีตังค์ไหมอะ
พี่พอมีตังค์ไหมผมลดน้ำมันหมดช่วยผมหน่อย

ผมมีปลากระป๋องมาแลกด้วยนะ

เอาปลากระป๋องไปขอแลกน้ำมันเหรอ?
น้ำมันผมไม่ได้เอาน้ำมันรถพี่ฟรี

เอาไปดูเหตุการณ์นี้ฮะ
เอาปลาป๋องแล้วซื้อมาขายให้ เนาะเอาปลาป๋องให้ดีกว่า ไม่ได้ช่วยเหลือคนจนไม่ได้บุญเนาะพี่เนาะได้บุญเนาะขอได้บุญของครับเอาปลาป๋องแล้วทิ้งไว้ดีกว่า งั้นขอบคุณครับได้บุญนะครับขอให้ได้บุญครับ อันนี้ให้นะครับ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เออมันก็ น้ำมันหมดจริง
แปลกเหมือนกันเนาะพี่เบิร์ตเนอะ

เพื่อจะเอาเงินไปเติมน้ำมันหรือมองว่า
เฮ้ยหรือทำแบบนี้เป็นประจำหรือเปล่า
ก็ไม่รู้แล้วแบบว่าหวังว่าจะมีคนใจบุญให้เงินเหรอหรือไง
แต่เขาใช้คำว่าน้ำมันผมเกลี้ยงถัง
แต่พอได้ตังค์เสร็จปั๊บมันสตาร์ทให้ดูหน้าบ้านเลยนะ
เอาเออเมื่อกี้เสียงสตาร์ทรถไปเลยอะ
ไม่อาจจะดูเกวัดน้ำมันว่ามัน ใกล้แล้วแดงแล้ว ใกล้แล้ว
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเพิ่มทรัพย์
ตำบลมาโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
หมู่บ้านเล็กคือมีสิบกว่าหลังที่นี่
นายสุธิพงศ์สูตรเลขอายุสามสิบปีเจ้าของคลิป

ผู้ชายคนนี้ทำทีมาขอเอาเงินมาแลกปลากระป๋องนะ
คือเขามีปลากระป๋องมามาบอกกับเมียเขาบอกว่า
เนี่ยขอแลกตังค์หน่อยเนี่ยมีปลากระป๋องมาแลกนะ
ภรรยาไม่กล้าให้เงินก็ตามเขาออกมาเจรจา
ผู้ชายคนนี้บอกน้ำมันหมดแต่พอเขายื่นเงินให้สี่สิบบาท
บอกว่าเนี่ยมีน้ำมันขวดขายอยู่
จังหวะนั้นกำลังจะหันหลังเข้าบ้าน
เห็นเขาเข็นรถไปหน่อยแล้วสตาร์ทรถติดเฉยเลยครับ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
ผมผมก็เลยหยิบหยิบมาผมผมบอกว่าเดี๋ยวผมเอาไปให้เอง แล้วแล้วผมดูสังเกตแล้วดูท่าทางแล้ว เขาบอกว่าน้ำมันหมด
จริงนะเดี๋ยวผมก็เลยยื่นไปแค่สี่สิบเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเป็น
วดมันก็มีเนาะขายขวดก็ประมาณสี่สิบเดี๋ยวค่อยไปเติมเนาะสี่สิบบาท น้ำมันมันไปหมดหลายบ้านนะ น้ำมันมันไปหมดหลายบ้านนะคุณผู้ชม จริงเหรอพี่
ไม่ใช่บ้านของคุณสุธิพงศ์เท่านั้นที่เจอ
เพราะว่าไปขอบ้านอื่นด้วยอ๋อนู่นฮะมุมขวานู่นไปขอบ้านอื่นด้วย